เรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่เราเล่าให้ฟังกันเป็นประจำเป็นประจำจริงๆ ค่ะ
ขอขอบคุณพี่กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือประชาชนอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
อย่างที่จังหวัดนครราชศรีมาโอ้โหเล่นซะ
ยาวยาวยาวจริงครับ
นี่พี่กู้ภัยต้องไปจับแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ทีมอสรพิษวิทยากู้ภัยสว่างแสงธรรมสูงเนิน
จังหวัดนครราชศรีมาโคราชบ้านเองนี่แหละ
เข้าไปจับจงอางขนาดใหญ่ที่มันยาวนะ
ยาวถึงสี่เมตรนะครับ
เลื้อยเข้ามาในบ้านพี่เขาเฉยเลย

พยายามมองหาหัวงูอยู่ไหนเจอปุ๊บก็คว้ามันออกมาอย่างนี้
เจอหัวงูแล้ว อยู่ข้าง อยู่ไหนคะ
มีความชำนาญนะเอามือจับออกมาแบบนี้แหละครับ
โอ้โหเนี่ยฮะใช้เวลาประมาณสักห้านาทีจับได้แล้ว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
ไปถามกับคุณสมบัติชูรัฐและคุณรัตพรทันโคกรวด
สองสามีภรรยาเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า
ตัวสามีเนี่ยนอนอยู่ในห้องส่วนตัวเธอเองนอนอยู่ที่เปลหน้าบ้าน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
งอ่าง อะไรนะอะไรนะเห่าใหม่ดิ
เก่งคนเลยรู้เลยว่างูมา

ยังไง สังกะสีดำ คนเอา ล่าใส่สังกะสีน่ะ นี่คือเสียงสังกะสี อ๋อ ใครหัวเราะคะ เอามา

ตัวเธอเองเลยสะดุ้งตื่นมามอง
ตามเสียงก็เห็นงูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามา

ตกใจมากนะพยายามมีสติแล้วก็รีบพากันหนี
เอาตัวรอดแล้วไปบอกเพื่อนบ้านช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับทีโอ้ยจับได้ก็สบายใจ
แต่ที่น่าสนใจคือเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่งูจงอางตัวนี้มันเลื้อยเข้ามา
เฮ้ยนี่มันงูที่เลื้อยเข้ามานี่มันรอบที่สี่แล้วนะ
แต่ไม่รู้ตัวเดียวกันเปล่าน่าจะคนละตัวครับ
ในรอบสามถึงสี่เดือนมาเนี่ยมีงูบุกเข้ามาในบ้านเนี่ยถึงสี่ครั้งนะ
ไม่ว่าจะเป็นงูเล็กงูเห่าขนาดใหญ่ตัวเท่าแขนก็มาแล้ว
ก็เลยสันนิษฐานว่าที่งูมันเลื้อยเข้ามาที่บ้านเนี่ย
อาจจะมีสักตัวหนึ่งที่มันตั้งท้องหรือว่ามันเป็นตัวเมีย
ที่มันพร้อมจะผสมพันธุ์อะไรแบบนี้หรือเปล่าค่ะ
มันเลยทำให้มีงูตัวผู้มันเลื้อยตามกลิ่นมา
เมืองต้นนะครับตอนนี้เจ้าของบ้านเขาทำความสะอาดบ้านก่อน
ตามจุดต่างเลย ต้องทำแหละ
ใช่ครับแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูเก็บของ
ของภายในบ้านนะให้เป็นระเบียบไม่ให้เป็นที่ซุกซ่อนของงูไง
ทำแบบนี้ก่อนเพื่อเป็นการป้องกันในเบื้องต้น
แล้วเขาก็วิงวอนไปยังผู้ที่รู้เรื่องเคล็ดลับ

ช่วยแนะนำทีดูงูตัวนี้นี่มันหัวใหญ่ตัวเบลอเธอ

คือเรื่องของเรื่องกลัวมันมาอีก
ถ้ามันมาอีกทำยังไงแต่เก็บบ้านให้แบบไม่รกก่อน
อันนี้แน่นอนงูจะได้ไม่มีที่เข้ามาซุกซ่อนตัวนะ